ความสำเร็จของทีมไทยกับห้าลูกที่เกิดขึ้นนะครับ
สมัยนี้เนี่ยคัดไปโอลิมปิกเกมด้วยนะครับ
ทีมไทยเจ้าภาพเล่นเกี่ยวกับลูกนี้คู่พี่น้องครับโอ้เช็คกับแบงค์แล้วจบที่สุพนัทเหมือนตาเจ้าแบงค์ครับ
เกี่ยวบอลแล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีมากๆนะครับนี่คือสุดยอดทักษะฟุตบอลของเขาครับ
กองหน้าวัยสิบเจ็ดปีเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะครับ
ส่งไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับเพียงแค่สิบสองนาทีแรก
เกี่ยวแล้วก็ยิงลูกเก่งด้วยครับ เสียบเสาสอง เนี่ยครับ โอ้โหแล้วนำไวนะ
ใช่ครับพอนำแล้วเนี่ยก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยบาเรนก่อนที่ไทยได้ลูกสองเนี่ยเขาก็บี้เหมือนกัน
แต่ความสามารถของสุประโชคสารชาติครับ โยกลูกนี้ ครึ่งหลังใช่ไหม สุดยอดเลย
ครึ่งหลังมายิง ลูกนี้ครับ เนี่ยฮะ จบเลยนะครับ โยกลูกนี้มาในเกมเปลี่ยนเลยครับ
เริ่มมาสองนาทีครับสุภโชค คือไปฉลับผู้เล่นของบาเรนนิดนึง จ้า
แต่ว่าเครดิตการทำประตูในบอลมันเข้ากรอบด้วยนะครับ จังหวะนี้เขาก็มีโอกาสเหมือนกัน
ช่วย นะครับแต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนแล้วมีปัญหาครับ
พอไม่ได้ประตูไล่ขึ้นมาไทยก็มาได้ลูก สามศูนย์ ครับ
นี่เด็กคนนี้นี่ที่ต้องบอกว่าเด็กเพราะเขายังไม่ยี่สิบเลยนะ
ใช่ครับคือเล่นเกินอายุนะครับแล้วแบกอายุมาหลายคนว่า
นี่คือเด็กเส้นหรือเปล่าแล้วเขาพิสูจน์ได้เห็นด้วยผลงานนะครับไม่เคยออกมา
โพสต์โซเชียลตอบโต้กับแฟนบอลเล่นให้ดู
แล้วก็ได้ประตูอีกครับ
โยกแล้วก็ยิงตัวสำรองลงมาเมื่อวานก็เล่นดีครับ
ทั้งจ่าย ทั้งยิงแต่ว่าคนนี้ครับเออใช่

ทำสกอร์ครับเจริญศักดิ์วงกรครับ
โหคนนี้ไม่ธรรมดายิงสองลูกเลยนะ ใช่

วิ่งทะลุโอ้โหจ่าย

ช่วงหลังก็ถอดใจแล้วครับโดนลูกนี้ไปก็ปิดเกมนะครับ

ในทุกชุดที่เจอกันของทีมชาติไทยครับ
และเป็นชัยชนะเกมแรกในชิงแชมป์เอเชีย

ก่อนหน้านี้เตะมาหกนัดเราแพ้นะครับแพ้หมด
ที่ดูเมื่อวานต้องยอมรับว่าไทยเล่นดี
ขณะเดียวกันบาเรนเล่นเมื่อวานเหมือนเดินเล่น

ดังนั้นเนี่ยยังวัดอะไรไม่ได้ต้องดูเกมหน้ากับ

ผลงานเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนชัดเจนจาก
ซีเกมที่ตกรอบแรกแล้วตกรอบแรกแบบเล่น

บางเกมที่เล่นดีแต่เกมที่หวังผลทำไม่ได้

เพราะว่าเขาเองไม่สามารถหาวิธีการในการบริหาร
จัดการทีมที่ดีได้ในตอนซีเกม
จากนั้นกลับมาพอตกรอบก็มานั่งทบทวน
ตัวเองนะครับว่าจะแก้ไขยังไง
และสุดท้ายเนี่ยก็คิดออกว่า
ถ้านักเตะจะเล่นดีต้องเล่นให้เป็นตัวเองก่อนในระยะเวลาการเตรียมทีมที่ค่อนข้างจะสั้นเพียงแค่ สิบเอ็ด วันก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มนะครับ ครับ
ไปดูสุพนัทเหมือนตานะครับคนที่ยิงสองลูกเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นฟอร์มที่ดีระดับหนึ่งครับ
แต่อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเพราะว่ามีโอกาสถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับเน่งๆเลยคือสี่ครั้งแต่เขายิงได้แค่สองประตูนี่คือคำสัมภาษณ์ของเขานะครับ

ก็ดีใจครับที่ยิงประตูได้แล้วก็ทีมชนะแต่ผมก็มีโอกาสตั้งตั้งสี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำได้แค่สองลูกมันมันก็ต้องยังต้องปรับปรุงเพื่อนัดหน้า ผมว่ามัน
ก็โอเคกว่าตอนสี่เกมนะพี่เพราะว่าตอนสี่เกมเราแบบว่า
เหมือนแบบจูนกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วก็เลยทำผลงานได้ไม่ค่อยดี
แต่พอมาแบบอันนี้ก็เหมือนแบบได้เล่นด้วยกันตอนซีเกมอะไรอย่างนี้
มันทำให้แบบคุ้นเคยกันมาก่อนมันก็เลยแบบ
อาจจะทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่ง อีกคู่ในสายไทยนะครับ
ไปดูออสเตรเลียนะครับเราเจอเขาในเกมหน้า
เขาเจอกับอีรักษ์เมื่อวานเตะก่อนนะครับไปเตะที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ครับ ฟู่หมิงผู้ตัดสินนะครับเคยเป่าไทยแพ้ ซาอุดิอาระเบียในเกมบอลโลก โอ้โห
เขาเลือกเป่าคู่นี้ครับแล้วก็ฟรีคิกยิงเต็มหลังเท้านะครับ
ออสซี่นำก่อนจากเรเน่ปิสโคโปนะครับนาทีหกสิบสองยิงกับโรนัลโดเลยครับ
จากนั้นครับอีรักษ์มาตีเสมอครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ด
จากการยิงนอกกรอบลูกนี้ครับเสียบเสาโมฮาเหม็ดนาซิสครับ
จบเกมแบ่งแต้มครับเสมอหนึ่งหนึ่งแบบนี้สถานการณ์ของไทย
สดใสในการเข้า รอบแต่เกมหน้าก็ต้องปลอดภัยดีมาก

ชนะไปเลยก็ดีนะครับครับนัดต่อไปครับ
สิบเอ็ด มกราคมไปเชียร์กันหน่อยนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานบริกายดี
นี้เป็นรองเป็นแค่เอเชียนคลับเท่านั้นของชุดใหญ่นะครับ ครับ
ต้องไปดูให้ได้ครับนานทีจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งนัดนะครับปิดท้ายกับอีรักษ์นะครับ
สิบสี่มกราคมนะครับทั้งหมดเนี่ยเตะสองทุ่มสิบห้านาทีครับ
เห็นฟอร์มแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนเริ่มจะวาดฝันแล้ว
อยากเห็นไทยไปโลดแล่นในโอลิมปิก โอ้ยแต่ผมบอกจริงว่ายังเร็วไปนะครับ
แต่ว่าขอให้เล่นดีแล้วกันจะเข้ารอบตกรอบเป็นกำไรหมด
แต่ขอให้เล่นมีมาตรฐานแล้วกันนะครับ
คนเนี่ยอยากไปดูนะครับแล้วก็มีความสุขที่เห็นทีมไทยชนะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับเกมต่อไปก็ยากจริง